มาส่งกำลังใจให้กับตลกชื่อดังคนนี้

ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียแบบกระทันหันจริงนะคะ
เมื่อวานนี้พี่บอลแบบแทบล้มทั้งยืนจริง

คือจู่ได้รับข่าวร้ายคุณผู้ชมนะคะ
ตอนบ่ายโมงเนี่ยแหละช่วงที่เราจัดรายการอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
ปรากฏว่าคุณแม่หมีนะคะคุณแม่วันเพ็ญค่ะ
ซึ่งเป็นคุณแม่แท้ของพี่บอลเสียชีวิตค่ะ

ด้วยวัย หกสิบเอ็ด ปีที่บ้านย่านกระทุ่มแบนค่ะ
พอทราบข่าวนะคะพี่บอลกับภรรยาค่ะ
รีบขับรถจากแถวคลองหกลำลูกกาแถวบ้านแกเนี่ยค่ะ
ไปรับร่างแม่มาเพื่อทำพิธีรดน้ำศพในช่วงเย็นทันทีค่ะ
แล้วด้วยความที่ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมากคุณผู้ชม

มีเพื่อนพี่น้องตลกเนี่ยแหละค่ะพี่ตั๊กบริบูรณ์เนี่ยค่ะ
มารดน้ำศพพี่กระรอกเชิญยิ้มเนี่ยเอ็นดูมากโทรมาปุ๊บมาปั๊บกวาดลานวัดกวาดศาลาเตรียมสถานที่
นะคะรวมไปถึงน้าถั่วและแล้วก็อาจารย์เป็นหนึ่งเนี่ยก็มาด้วยค่ะ แล้วก็มีน้องไบรท์น้องเบลค่ะ เป็นลูกชายลูกสาวพี่บอลค่ะ พอทราบข่าวเรียนเสร็จปุ๊บใส่ชุดนักศึกษาอยู่เลยคุณผู้ชมตามภาพเลยค่ะ
มารดน้ำศพคุณยายเนี่ยค่ะคุณแม่หมีค่ะ
และพี่แจ๊กกะลีนค่ะซึ่งเป็นตัวแทนของทีมบันเทิงไทยรัฐค่ะ
พอทราบข่าวค่ะก็รีบไปแสดงความเสียใจกับพี่บอลทันทีเลยค่ะ

หลังจากเสร็จพิธีรดน้ำศพนะคะพี่บอมก็นำสายสิญจน์ค่ะ
มาทำพิธีขอขมากรรมค่ะพิธีนี้สำคัญมากนะคะ
ก็เป็นการขอขมาบอกลาท่านเนี่ยแหละค่ะ
ก่อนที่จะนำร่างคุณแม่ใส่ในโลง

พี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยจับเท้าแม่หมีค่ะภาพนี้เลยค่ะ
ก้มลงกราบลาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
น้ำตาเนี่ยแห่งความแบบคิดถึงอะนะ
แม่หยดแหม่คุณผู้ชมด้วยความอาลัยรักอย่างยิ่งค่ะ
พี่บอลเชิญยิ้มนะคะเล่าให้เราฟังว่า
คุณแม่หมีเนี่ยเป็นแม่แท้ที่พัดพลากกันมานานค่ะ
ได้เจอกันเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนค่ะ

แล้วก็ไปมีชีวิตมีครอบครัวแยกกันไปค่ะ
การสูญเสียครั้งนี้นะคะถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ค่ะ
หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ไม่ได้มีสัญญาณบอกอะไรเลยเลยนะคะ

คือช่วงเช้าค่ะยังตื่นเช้ามาไปเดินเล่นค่ะ
ช่วงแบบสิบโมงประมาณเที่ยงก็นอนหลับ
แล้วปรากฏว่าคือลูกหลานก็ไปปลุกไม่ตื่นคุณผู้ชม
ซึ่งหลังจากที่พี่บอลโพสต์แจ้งข่าวเศร้าไปนะคะ

ฝากขอบคุณแฟนทุกคนผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วย

ผมกับแม่คือพลัดพรากกันมาจนวันหนึ่งมาเจอ
เจอที่รายการเจอในรายการ

ถึงแม้คือเขามีชีวิตมีครอบครัวใหม่ของเขา

คือสุดท้ายที่เราจะได้ที่ได้ดูแลคือแบบ
แกไปแบบปุ๊บเคยจะไปช่วยคนอื่น
วันหนึ่งมันเกิดกับครอบครัวเกิดกับเรา

ผมเห็นแล้วคนให้กำลังใจเยอะมากขอบพระคุณมากนะครับ
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมคุณแม่หมีวันเพ็ญนะคะจัดที่ศาลาสี่วัดประชุมประชุมราชนะคะ

โดยจะสวดพระพิธรรมไปจนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ
ก่อนจัดพิธีชาปนกิจห้าโมงเย็นค่ะ
วันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่บอลด้วยนะคะ

วันนี้ก็ไปออกรายการพี่หม่ำเสร็จปุ๊บ
ก็มาเฝ้าแม่แล้วก็ไปคอนเสิร์ตช่วงเย็น